เพราะฉะนั้นมีอีกข่าวหนึ่งหวาดเสียวไม่แพ้กันเลยค่ะ

แต่มันเป็นนี่เห็นไหมท่อเหล็กยาวเลยอะ

มันมีแรงเหวี่ยงไงแล้วมันพุ่งไปข้างหน้าดูสิคันข้างหน้านี่คือเหล็กมันไปเสียบ แล้วรถป้าย แดงอะทะลุเข้าไปข้างในรถเลยนะคะคำถามคือเฮ้ยคนขับเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้โฮเข้าไปในรถเนี่ยนะ ค่ะ
มาในรถผู้โดยสารจะเป็นอะไรไหมโอ้โหนี่เป็นเหตุการณ์หวาดเสียวนะคะซึ่งรถนี้รถโตโยต้า
เห็นแล้วก็หวาดกลัวเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมเข้าไปดูใกล้ใกล้เนี่ยนะ
คือมันเสียบจากกระจกข้างหลังทะลุผ่านไปถึงที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังเลย
ไปจนถึงที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยตอนเปิดประตูดู
น่ากลัวจริงๆ เอาบาลงแล้วเห็นโอ้โห คุณมรดี เฉียวหัวนะ ค่ะ
คนนั่งข้างคนขับเนี่ยนะถ้าเกิดมีคนนั่งข้างเลยนะ
เฉียวหัวไปแบบหวาดเสียวมากๆคลิปนี้เนี่ยนะคะในโลกโซเชียลเขาแชร์กัน
แล้วก็บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่
อันนี้แหละเหล็กไหลของแท้เลยเห็นไหมมันไหลจากกระบะมาพุ่งเสียบรถ
เกิดขึ้นที่ถนนบรมราชชนนานีมุ่งหน้าปิ่นเกล้า
ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าราชพฤกษ์ค่ะและสาเหตุเนี่ย
ในโพสต์ไม่ได้ระบุไว้แต่ก็คาดว่าคนที่ขับกระบะ
แล้วบรรทุกไอ้ท่อเหล็กมาเนี่ยนะคงจะขับไปส่งให้ลูกค้าแล้ว
อาจจะเกิดการเบรกกระทันหันท่อเหล็กเนี่ยมัดไว้แล้วก็จริง
แต่มันหลุดได้ไงเพราะมีแรงเหวี่ยงแล้วก็หลุดไปเสียบ
น่าจะขับมาคนเดียวแล้วก็ไม่ได้มีผู้โดยสารคนอื่นนั่งมาด้วย
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานทีนี้ต้องเรียกคนขับรถกระบะ
หาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่เอาจริงนะคุณมรดีเวลาที่เราเห็นข่าวแบบนี้
ดิฉันก็จะบอกตลอดว่าถ้าเกิดว่ารถที่บรรทุกอะไรมาเนี่ย
เราอย่าไปอยู่หลังเขา เพราะว่า เรากลัว อย่าไป ตาม
กลัวว่าสิ่งที่บรรทุกมันจะหล่นลงมา
แต่ข่าวนี้หน้าก็อยู่ไม่ได้หลังก็อยู่ไม่ได้
คือเอาเป็นว่าอย่าอยู่ใกล้เลยละกันกับรถที่มันบรรทุกอะไรยาว
ฉันเคยขับรถตามรถลักษณะนี้แล้วเกิดนึกในใจขึ้นมาว่า
เป็นไปได้ไหมนะที่เหล็กที่อยู่อย่างนี้
จะ อาจจะเข้ามาหาใน รถเราเหล็กไหลเหรอ เออ
ไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นจริงได้เหมือนข่าวที่ปรากฏนะคะ
เพราะฉะนั้นระวังดีดี เออโชคดีข้างหลังไม่มีคนนั่ง ค่ะ ใช่

คนที่บรรทุกด้วยและคนที่ขับรถขับราด้วยนะคุณผู้ชม